คุณผู้ชมยังมีต่อค่ะเรื่องของสงกรานนี่แหละ
แน่นอนพอสงกรานเนี่ยหลายคนก็ดื่มกันด้วย

ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขึ้นรถกระบะสองแถว
ปรากฏว่าขึ้นไปเสร็จปุ๊บ

มีการถีบผู้หญิงตกจากรถ
ถีบตกจากรถพอมีการชกต่อยกันนัวเนียเลย
คนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องถีบผู้หญิง

หลังรถกระบะสองแถวคันเดียวกัน

แม่ จะจะเลี้ยว เข้า ซอยแล้วจ้ะ เกือบแล้วเกือบ แล้วเอา เอา ไปกูรีบไปเอา เดี๋ยวมันเอาอะไรมาฟาดกระจกกระจกแตก จะ เลี้ยว อยู่จ้ะอยู่จ้ะ โอ๊ยโอ๊ย เล็กอยู่หลังรถจ้ะแม่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว จ้ะจ้ะแป๊บ
เนี่ยคุณผู้ชมคือสภาพอย่างนี้เลยค่ะช็อตแรกที่เห็นคือเชื่อว่าทุกคนตกใจเหมือนกันคือ
ผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยเนี่ยกำลังจะขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็มีเท้าคนในรถเนี่ย ถีบเลย
ยันเข้ามาที่หน้าหงายหลังลงไปเลยแล้วผู้หญิงดูมีอายุเหมือนกันนะคะ
นั่นแหละผู้ชายกางเกงขาสั้นที่ถอดเสื้อก็เลยกระโจนขึ้นไปแล้วก็ลากคน
ว่าน่าจะเป็นคนที่ถีบผู้หญิงนี่แหละ ลากลงมาต่อยกันนัวจนผู้ชายคนนั้นเนี่ย
สลบเหมือดไปเลย จริงแล้วเขาน่าจะมาด้วยกันอยู่แล้วเพราะมันรถคันเดียวกันใช่ไหม
ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ผู้หญิงถูกถีบหน้าเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนที่ถีบหน้าผู้หญิงเนี่ยนะ อ่า
เมา เมาแบบเมาเลยล่ะแล้วไปจับหน้าอกหลานสาวของผู้ชายที่สวมกางเกงขาสั้นที่ถอดเสื้อ ครับ อืม
กำลังจะขึ้นรถผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นด้วย
หลานสาวโดนจับหน้าอกไม่พอเมียยังโดนถีบหน้าตกรถอีก ใครจะ ก็ขึ้นเลย
ทนไหวคะขึ้นไปลากคอลงมาเลย
แล้วก็รวมหมัดกันเข้าไปหลายครั้งจนผู้ชายคนนั้นเนี่ยสลบเหมือด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตลาดเกาะโพจังหวัดชนบุรีนะคะ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายล่ะ
คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยบางคนบอกสมควรแล้วโดนแบบนี้ไป
ลวนลามหลานเขาไม่พอยังไปทำร้ายภรรยาเขาอีก
แม่ มารถคันเดียวกันแท้

กลับกันคนละคันฮะคนนึงน่าจะต้องกลับรถพยาบาล
ถูกต้อง น่าจะหนักอยู่นะฮะ